โชว์ความแมนแทนหนุ่มๆกันบ้างล่ะครับ
มาแล้วนะครับศึกหวานมันฉันคือเธอนะครับ
ในรอบนี้นี่ฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย
สลับหน้าที่และสลับบทบาทกัน
มาดูซิว่าเราจะมีความเข้าใจถึงอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้นไหม

เวลาแบ่งหน้าที่นี่แบ่งงานกันยังไงบ้าง
ใครเป็นคนสร้าง

ประตูมันสั่นๆนี่ต้องมีใส่น้ำมันสักนิดนึงได้ไหม

บ้านหนูนี่ก็จะมีซักผ้าทำกับข้าวถูบ้าน
ปาดบ้านเปลี่ยนผ้าปูที่นอน
ซักชุดชั้นในนี่คือเป็นหน้าที่ของผัวหมดเลย
โอ้เป็นหน้าที่ที่ชัดเจนมากๆ

ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่คุณจะได้เริ่มจับประจงประแจอะไร

เกมนี้ให้ผู้หญิงเขาเล่นกันก่อนเลยครับ
เก็บใจไว้ในลิ้นชักไปดูกติกากันครับ

สลับหน้าที่ทำภารกิจให้เข้าใจหัวอกของคู่ของคุณ
ในรอบนี้จะเป็นทีมของฝ่ายหญิงกับเรื่องแมนแมน

เก็บใจไว้ในลิ้นชัก

จะต้องใช้เครื่องมือช่างอย่างประแจ

เพื่อให้หัวใจตกลงมาถึงชั้นล่างสุด
ฝ่ายหญิงคู่ใดทำได้เร็วที่สุด
จะเป็นฝ่ายชนะรับไปเลยสองหัวใจ
คุณมีวิธีการสอนอะไรกันยังไงหรือเปล่า

ประจบป่ะ อ่าประจบประแจงนี่แหละที่เขาพูดถึงแหละ ประจบประแจง
ปัจจัย ปัจจัย เวลาอันนี้ ประจบประแจ
อันนี้เอาถวายพระไม่ได้อันนั้นปัจจัยอันนี้ปัจแจ
เออคนละอย่างกันนะ เอ๊ะฝรั่งก็รู้เรื่องดีนะ

และตอนนี้ก็ได้เวลาที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องลงมือกันแล้วล่ะครับ

เตรียมตัวไปเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว อ่านั่นแหละหมุนเลยหมุนเลย หมุนเลยเออ ไม่ใช่ไม่เอาใหม่ไม่ได้เอามาเลยอันไหนก็ได้หมุนเลยหมุนเลย
ดีมากไปไปครับไปฮะ ไป เล็กก็ได้
ใช่เบอร์เดียวกันเปล่า เอามือหมุนออกเลยพอแล้วออกเลยเอามือหมุนเนี่ยเอามือหมุนไม่พอแล้วเอามือหมุนเลย เอาลงมาแล้ว ต่างฝ่าย
ต่างก็ค่อยๆไขกันละครับ
ครับออกมาอีกเอาลงมาแล้วเอาต่อไปเร็วเร็วเร็ว เสมอกันแล้วเสมอกันแล้ว คุณเห็ดเพาะขึ้นนำไปก่อนแล้วครับ
แต่คุณป๊อปก็ตามมาติดๆเช่นกัน
คุณเห็ดเพาะก็นำไปอีกรอบแล้วครับ
ด้านสามีก็เอาใจช่วยเต็มที่เลยครับ

ที่ใช้ความไวไขเอาหัวใจลงมาได้ก่อน
เป็นฝ่ายชนะไปล่ะครับ

ของคุณป๊อปนี่ยังไปลงไม่ได้เลยนะ

สองแล้วเขาลงมาสุดท้ายก่อนเลย นี่พี่วิลลี่
ส่งดุ้นนี้มาสามรอบ

ไม่ใช่นะฮะได้หัวใจมาแล้ว

เหมือนตื่นเต้นยิ่งกว่าหนูคลอดลูกอีกพี่

เห็นได้ยินเสียงฟ่อฟ่อเราก็นึกว่าเอ๊ะ

หนูเพิ่งรู้นะว่าช่างเนี่ยเวลาเขาไขเนี่ยเขาใช้แรงนี้เหรอ?

จะบ้าหรือเปล่านี่มันหมุนแค่แค่อย่างนี้เอง

ของคุณเห็ดเพาะชนะไป
รับไปเลยครับสองหัวใจตอนที่คุณเข้ามาแซงเขาแล้วนะฮะ

พวกคุณจะต้องมาเจออะไรกันอีกมากกว่านี้
ผู้หญิงตอนนี้เหนื่อยแล้วเราให้ผู้หญิงพัก

แต่ว่าผู้ชายทั้งสองบ้านนี้
จะต้องเข้ามาแล้วพิสูจน์ตัวเอง
แก้มือเพื่อชิงถึงสามหัวใจของเรา

เพื่อชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท

เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว